เมื่อวานนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่
ตั้งแต่ช่วงเช้าหกโมงกว่า

เหตุระทึกที่ว่านี้วันนี้ขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ

ลากขังในรถหกชั่วโมง
เพื่อขังไว้เป็นตัวประกัน
ตำรวจพยายามที่จะเข้าเกลี้ยกล่อมให้ปล่อยตัวของผู้หญิงออกมาจากรถ

อาการน่าจะสาหัสเพราะมองเข้าไปเห็นผู้หญิงมีสภาพอิดโรย
เมื่อวานต้องใช้วิธีในการเกลี้ยกล่อมเจรจาอยู่นานครึ่งวันเลยนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นนาทีที่ตำรวจคุมตัวนายสายันพิมลเดชกุลนะฮะอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
อาชีพรับเหมาติดตั้งอลูมิเนียมไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี
หลังก่อเหตุยิงนางอาบรีรัฐพิมลเดชกุลอายุ สี่สิบหก ปี ครูสอนภาษาจีน
ซึ่งเป็นภรรยานั้นบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นจับตัวภรรยาขึ้นรถเป็นตัวประกันนะครับแล้วก็ขับรถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานกว่าครึ่งวันนะครับคือเมื่อวานนี้ตั้งแต่หกโมงครึ่งตอนเช้าเนี่ย
เจ้าหน้าที่ของตำรวจภูทรสพเมืองกระบี่เขารับแจ้งเหตุ

ที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบเจ็ดทับสาม ถนนกระบี่เขาทองตำบลปากน้ำ

ก็พบเพียงรอยเลือดกับปลอกกระสุน
จุดสามแปด จำนวนสองปลอกตกอยู่
คนร้ายทราบชื่อก็คือนายสายันพิมลเดชกุล
ได้ก่อเหตุจ่อยิงนางอาบริรัฐพิมลเดชกุล
หรือว่าครูเจิ้นอดีตภรรยาจนได้รับบาดเจ็บ

ว่าหลังจากที่นายสายันก่อเหตุยิงอดีตภรรยาตัวเองแล้วนะครับ
นายสายันก็ขับรถพาอดีตภรรยาของเขาเนี่ย
ขับรถหลบหนีไปนะครับไปที่ถนนเพชรเกษม
แถวบริเวณสามแยกเหนือคลองหมู่สองตำบลเหนือคลอง

จากนั้นเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่พอรับแจ้งเหตุแล้ว
แล้วก็ขับรถติดตามผู้ก่อเหตุไป
จนกระทั่งต้องเอารถไปปิดประกบหัวประกบท้าย
เพื่อให้นายสายันหนีต่อไปไหนไม่ได้
และตำรวจพยายามที่จะเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะครับ
กว่าที่นายสายันจะยอม

ต้องให้ญาติของนายสายันเข้ามาเกลี้ยกล่อม
ไม่ว่าจะเป็นพี่ชายพี่สาว
ก็มาเกลี้ยกล่อมอยู่ข้างรถเลย
รวมถึงพาลูกสาวของนายสายันเนี่ย
เกลี้ยกล่อมแบบประชิดรถเลยนะคุณ
คือยืนร้องไห้อยู่ข้างรถเลย
เพื่อพยายามให้นายสายันเปลี่ยนใจเข้ามอบตัว
โดยทางตำรวจก็พยายามทำทุกวิถีทาง

เห็นตัวอดีตภรรยาของนายสายันเนี่ย
ค่อนข้างจะมีอาการแบบว่าเหมือนเจ็บปวด

กลัวว่าผู้บาดเจ็บอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต
มีการเจรจาต่อรองให้นายสายันปล่อยตัวผู้บาดเจ็บออกมา
จนกระทั่งช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกานี่แหละครับ
จึงสามารถช่วยผู้บาดเจ็บออกมาได้
และนายสายันก็ยอมมอบตัวรวมเป็นเวลากว่า แปด ชั่วโมงนะครับ
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่

พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนายสายันสามข้อหา
ก็คือพยายามฆ่ากักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ส่วนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ก็มีพยานแล้วก็มีญาติของนายสายัน
ก็ให้ข้อมูลบอกว่านายสายัน

แยกทางกับนางอารีรัฐซึ่งเป็นครูสอนภาษาจีน
โรงเรียนสังทองวิทยาอำเภอเหนือคลอง
ที่ผ่านมานายสายันพยายามมาง้อขอคืนดี
แต่อดีตภรรยาก็ไม่ยอมนะครับทำให้มีเรื่องทะเลาะกัน
ก่อนเกิดเหตุนายสายันมาง้ออดีตเมียอีกครั้ง
แต่ก็ไม่เป็นผลเลยใช้ปืนจ่อยิงสองนัด
แล้วลากตัวขึ้นรถเก๋งจับเป็นตัวประกันไว้นะครับ
สภาพของตัวผู้หญิงหรือว่าคนบาดเจ็บ
ก็ถูกยิงที่น่องขวาหนึ่งนัดแล้วก็เท้าขวาอีกหนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเหนือคลองในที่สุด
นะครับ โอ้เนี่ยฮะก็เมื่อวานนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุที่ทำให้รถติดยาวเกือบสามกิโลเมตร
เกือบถึงท่าอากาศยานานาชาติกระบี่เลย
เพราะว่าตำรวจต้องปิดถนนเอาไว้เลยนะครับ
เพราะว่าคนก่อเหตุเขามีอาวุธปืนด้วย